พูดถึงเรื่องของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ตอนนี้เขาให้เรียกว่ามันเป็นโรคแล้วนะคะ
โรคโควิดสิบเก้า นักวิทยาศาสตร์คุณหมอต่างพยายามหาต้นตออยู่
ว่าสรุปแล้วมันเกิดจากอะไรค้างคาวหรือว่างูที่ต้องหาเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่าถ้าหาแล้วมันจะได้รักษาได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นง่ายยิ่งขึ้น
นี่คือภาพความคืบหน้าล่าสุดก็คือไวรัสตัวนี้
นักวิทยาศาสตร์บอกว่าเห็นได้ชัดเจนแล้วว่ามันคืออะไร
เป็นแบบไหนจากกล้องจุลทัศน์อิเล็กตรอนเนี่ยนะคะ
บอกมันเป็นการเห็นที่ชัดที่สุด
โดยจะเห็นว่าเซลล์เชื้อไวรัสมีลักษณะเป็นมงกุฎล้อมรอบวงกลม
นำเชื้อไวรัสโคโรนาของเซลล์จากหนึ่งในผู้ติดเชื้อ สิบห้า รายจากสหรัฐค่ะ
ไปส่องกล้องจุลทัศน์อิเล็กตรอนนะคะกำลังขยายเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย เท่า
กล้องจุลทัศน์ทั่วไปนะคะจะเป็นแบบใช้แสงแต่กล้องชนิดนี้
ใช้ลำแสงอิเล็กตรอนแทนแสงปกติและใช้สนามแม่เหล็กไฟฟ้าแทนเลนส์แก้ว
เหมาะสำหรับการศึกษาโครงสร้างของเชื้อต่างๆและส่วนประกอบของเซลล์ได้อย่างละเอียด
ซึ่งกล้องชนิดอื่นไม่สามารถทำได้นะคะนี่ตืนนี่คือหน้าตาของเซลล์นะคะ
หวังว่าการมองเห็นเซลล์ที่ชัดเจนหลังจากนี้จะเกิดการพัฒนาเพิ่มขึ้น
ทีนี้มาดูยอดตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้ากันหน่อยนะครับคุณผู้ชม
ตอนนี้เพิ่มขึ้นหยุดไม่อยู่แล้วนะคะ
เช้านี้ค่ะทางการจีนมีการเปิดเผยตัวเลขบอกว่า
เฉพาะในจีนแผ่นดินใหญ่ มีผู้ที่เสียชีวิตในจีนเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ สองพัน ศพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขณะที่ยอดผู้เสียชีวิตในทั่วโลกนะคะ จีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าเป็นต้นต่อนะคะ
ตามมาที่ญี่ปุ่นตอนนี้หลายร้อยแล้วนะคะ
ฮ่องกงไต้หวันฟิลิปปินส์และฝรั่งเศส ตอนนี้เสียชีวิตรวม สองพันห้า ศพค่ะ
ขณะเดียวกันจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ในมณฑลหูเป่ยนะคะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ราย
ทำให้จีนแผ่นดินใหญ่ตอนนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อค่ะ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าสิบหก ราย
ในขณะที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันแปดสิบแปด รายนะคะ
ส่วนในญี่ปุ่นน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะ
ตอนนี้นะคะจำนวนผู้ป่วยในญี่ปุ่นก็เลยเพิ่มขึ้นคือเยอะจริงค่ะหกร้อยสิบราย
ส่วนในอาเซียนสิงคโปร์นะคะเป็นประเทศที่พบผู้ป่วยมากที่สุดคือแซงไทยไปเลยค่ะ
ตอนนี้ แปดสิบเอ็ด รายประเทศไทย สามสิบห้า รายและ สามสิบห้า รายแบบนี้มาหลายสัปดาห์แล้วด้วยนะคะ